กันหน่อยค่ะไม่อยู่บ้านนี่นักใช่ไหม
ถ้าอย่างนั้นมาทำกับข้าวกินเปิดแอร์นอนไปเลยสิคะ

โจรผู้หญิงคนนี้ค่ะ

แต่เข้ามาในบ้านหลังนี้มาทำพฤติกรรมอย่างว่า
คุณผู้ชมเจ้าของบ้านเขากลับมาเจอคนนอนอยู่บนเตียงเขา
เปิดแอร์นอนสบายใจเฉิบเอาดูเหตุการณ์นี้หน่อยค่ะ มาได้ยังไงอะเข้ามาตรงไหน ไปค่ะไปบ้านอยู่ตรงนี้เนาะ ใช่ไหมข้างข้างบ้านพี่โลมใช่ไหมคะ บ้านไม่มีคนอยู่เข้ามาตรงไหน

เฮ้ยไม่ใช่ธรรมดาแล้วนะเนี่ย

นี่คือคุณโจรท่านนั้นนะคะ

งงอยู่เลยอะยังงวงเงียอยู่เลย

คุณนี่คุณเข้ามาได้ยังไงเนี่ยเอาตังค์ไปไหม

ก็ยังมึนยังงงอยู่อะไรนะ
มันเย็น นี่ถือว่าเจ้าของบ้านใจดีมากนะ

ด้วยน้ำเสียงที่คุยกับเขาใช่ไหมใช่
ขนาดคนไม่รู้จักกันนะคุณผู้ชม
คุณนายตองก้าวโพสต์คลิปนี้

คนร้ายผู้หญิงคนนี้เข้าไปในบ้าน
ทำกับข้าวเปิดแก๊ส

แล้วก็มีข้อความที่เขาโพสต์เนี่ยเขียนว่าอะไร

ขโมยขึ้นมาเปิดแอร์นอนในบ้านเลย
นักข่าวของเราค่ะก็ถามเจ้าของบ้าน
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อวานค่ะ ตอนนั้นเนี่ยคุณนัชชานะออกจากบ้านตั้งแต่เช้าเลย แล้วก็กลับมาอีกทีโน่นสี่โมงเย็นนี่ให้สัมภาษณ์กับเราหน้าเตาแก๊สเลยนะ บอกว่า
พอมาถึงเนี่ยเตาแก๊สเอ๊ะทำไมมันมีรอยทำกับข้าวล่ะ
แล้วเมื่อวานไม่มีคนนอนไม่มีคนอยู่บ้านนี่ใครจะมาทำกับข้าว
ขึ้นไปที่ชั้นสองเข้าไปที่ห้องนอนเอาห้องนอนเปิดไว้ด้วย
เข้าไปดูในห้องตกใจเลยค่ะเพราะว่าใครก็ไม่รู้
ผู้หญิงที่ไหนก็ไม่รู้นอนอยู่บนเตียงเปิดแอร์
ผู้หญิงคนนั้นหลับหลับแบบคุณนัชชาต้องปลุกให้ตื่น
แล้วเขาก็เล่าให้ฟังแบบงวงเงียงวงเงียนั่นแหละค่ะ
ปีนหลังคาเข้ามาจากหลังบ้านหลังบ้านที่อยู่ติดกันกับบ้านคุณนัชชานี่แหละ

มีการลื้อค้นในบ้านนะคะ ก็เลยเข้ามาดูว่า
คือมันยังไม่ได้แกะแล้วมันเป็นกระจุยกระจายอะค่ะ ครับ อืม ใช่ค่ะ แล้ว ไปหมด
แล้วเห็นเห็นบอกว่าไปนอนชั้นบนในห้องแอร์คือ

คุณแต่เอาจริงดิฉันว่าที่เจ้าของบ้านเขาดูน้ำเสียงแบบถามแบบปกติดูเหมือนใจดี
เป็นเพราะว่าเขาเห็นด้วยแหละว่าคนที่เข้ามาเป็นผู้หญิง
ก็เลยไม่คิดว่าจะมีอาวุธจะมีอะไรไหม

น่ากลัวค่ะทำแบบนี้กับบ้านใครไม่ได้นะ
ทีนี้พันธุ์ตำรวจโทสุชัยแสงส่องรองผู้กำกับที่สพคลองหลวง

แก๊สที่ทำกับข้าวไว้เอาแอร์ที่เปิดไว้
คนร้ายคนนี้คือนางสาวคีตะวันสกุลลำพา

ปรากฏว่าโดนค่ะ
มีสารเสพติดในร่างกายก็แจ้งข้อหานะคะ
มีสารเสพติดในร่างกายแล้วก็ข้อหาอื่น
เดี๋ยวรอก่อนให้เจ้าของบ้านมาสอบปากคำ

เดี๋ยวจะมีการแจ้งข้อหากับผู้หญิงคนนี้

นี่งงนะเนี่ยเขาถ่ายคลิปไปจนเดินออกนอกบ้านเลยนะ

วันเดียวนั่นแหละค่ะเพราะว่าเขาออกไปตอนเช้ากลับมาตอนสี่โมงเย็น
แล้วก็มาเจอเหตุการณ์แบบนี้แต่หลับสบายใจเฉิบเลยอะ